บอกว่าเหตุการณ์นี้น่าเห็นใจมาก
คือไฟไหม้บ้านก็น่าเห็นใจอยู่แล้ว

ว่าบ้านนี้เขาอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามคน
ตายายแล้วก็หลานสายวัยแปดขวบค่ะ
เห็นบ้านหลังนี้ไหมคะ ไหม้ยับเลยคือบ้านเนี่ยไม่ต้องพูดถึงวอดทั้งหลังทรัพย์สินเสียหายทั้งหมดแต่ที่บอกว่าน่าเห็นใจมันซ้อน โอ้โหไหม้ยับเลยเหรอ
ไปอีกคือ หลานสาววัยแปดขวบอะค่ะเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าที่จะเอาไปโรงเรียนนะคะหนังสือ
เกิดขึ้นช่วงค่ำวันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
บ้านหลังเกิดเหตุก็คือบ้านเลขที่หก
หมู่ที่แปด บ้านหนองโดนน้อย
ข้าวสารที่อยู่ในบ้านก็เสียหายทั้งหมดนะคะ
คือไหม้ชนิดที่ว่าไม่เหลืออะไรเลยค่ะคุณผู้ชม
บ้านหลังนี้อย่างที่บอกไปอยู่ด้วยกันตายายวัยหกสิบปีแล้วก็หลานสาว
ชื่อน้องก้าวน้องก้าวเนี่ยอายุแปดขวบนะคะ
อืม เนี่ยค่ะต้องกอดกันแบบนี้ค่ะน้องก้าวลูก หมดเลย
น้องอยากไปโรงเรียนนะแต่ไม่รู้จะใส่เสื้อผ้าอะไรไปโรงเรียนนะคะ
อุปกรณ์การเรียนก็ถูกไฟไหม้หมดแบบนี้
คุณยายจันดีแดงงามอายุหกสิบปีเล่าถึงเหตุการณ์
ไฟไหม้คืนนั้นให้เราฟังบอกว่า
ตอนกลางคืนคุณยายกำลังทำกับข้าวอยู่นอกบ้าน
จู่ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดเนี่ยปั้งมันดังขึ้นมาในห้องนอน
จากนั้นเอาล่ะไฟเริ่มลุกไหม้อย่างรวดเร็วนะคะ
ชาวบ้านกู้ภัยก็พยายามช่วยกันแล้วช่วยกันดับไฟ
แต่ไฟมันไหม้เร็วมากไฟมันไหม้เร็วมาก
ทุกอย่างวอดไปในพริบตาเลยนะคะ
คือคุณยายบอกว่าตอนนี้ครอบครัวไม่เหลืออะไรอีกแล้วนะคะ
ไม่เหลืออะไรอีกแล้วสงสารหลานสาวมาก
นอนร้องไห้ด้วยความเสียใจอยากได้ชุดนักเรียนใหม่อยากไปเรียนหนังสือ
ตอนนี้ ฟังแล้วก็รันทศค่ะไปขออาศัยนอนกับเพื่อนบ้าน

คุณยายบอกว่าไปนอนกับเพื่อนบ้านก็นอนไม่หลับหรอกค่ะ
นอนไม่หลับจริงตอนนี้ทุกข์มากค่ะ
ฟังเสียงคุณยายเล่าหน่อยนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรหรือว่า
อุปกรณ์สายไฟต่างมันชำรุดนะคะ
อ๋อจะไม่ได้มีบัญชีขอความช่วยเหลือใดใช่ไหม
ยังไม่มีค่ะนะคะ
เดี๋ยวผู้นำชุมชนลองประสานดูก่อนนะครับ